บ่อแรกเนี่ยคือเป็นบ่อขนาดเล็ก

เหมือนกับยังไม่ได้มีนักวิชาการ ไม่มี

ใช่พระองค์นั่นแหละคือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางพระองค์ พระองค์ เองเล

พระองค์ก็เปลี่ยนสภาพตัวเองกลายเป็นเกษตรกร

ทรงย้ายปลาด้วยตัวเองเอาสวิงตักด้วยตัวเอง

เพราะเป็นปลาจากแม่น้ำไนล์

เอาวังตัวเองเนี่ยมาเป็นแหล่ง